ครับ ก็ขณะนี้เลยเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ
ก็คือพี่น้องประชาชนคนไทยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ก็ได้ไปใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
ผมและพรรคประชาธิปัตย์ ต้องกราบขอบพระคุณ พี่น้องประชาชนทุกคน
ที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของท่าน
เพราะว่าการใช้สิทธิ์ในระบอบประชาธิปไตย

และก็การที่ท่านสละเวลาไปใช้สิทธินั้น
ก็เพื่อที่จะกำหนดของอนาคตของประเทศร่วมกัน
ผมถือโอกาสนี้ขอบพระคุณสำหรับทุกคะแนนเสียง
ที่มอบให้กับพรรคประชาธิปัตย์
ซึ่งก็จะเป็นกำลังใจที่จะให้เราเดินหน้าทำงานต่อไป

ยืนยันว่าทุกคะแนนที่ท่านลงให้กับพรรคประชาธิปัตย์ ไม่มีศูนย์เปล่านะครับ
ไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาเป็นอย่างไร
ผู้แทนราษฎรของพรรคประชาธิปัตย์ทุกคนสำนึก
ในคะแนนบริสุทธิ์ที่เราได้รับในทุกคะแนน
ซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้เราต้องมุ่งมั่น
ในการทำงานเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมต่อไป
ผมเรียนสั้นๆสุดท้ายว่าเราภาคภูมิใจ
ที่ได้รณรงค์หาเสียงครั้งนี้
โดยการยึดมั่นในอุดมการณ์
ที่ต้องการที่จะสร้างประชาธิปไตยสุจริต
สำหรับประเทศไทยต่อไปนะครับ เราขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ
นะครับ แล้วก็จากนี้ไปก็คงจะได้ไปติดตามเรื่องของผลการเลือกตั้งต่อไป
ซึ่งเมื่อมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วก็คงจะได้มีโอกาสมาพบปะ
พูดคุยกับสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนอีก
ขอขอบพระคุณสำหรับทุกคะแนนเสียงและขอบคุณทุกคนที่ไปเลือกตั้งครับ